เรื่องนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
แต่ก็เกี่ยวกับบุคลากรที่ทำหน้าที่ทางโรงพยาบาล

จากสตูนไปล่องแก่งที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
ทีนี้ก็ไปนั่งเรือยางค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเรือยางมันพลิกคว่ำ
ซึ่งตัวพยาบาลสาวคนนี้ใส่เสื้อชูชีพนะ
แต่ปรากฏว่าเสื้อชูชีพมันไปเกี่ยวกับต่อหม้อ
และท้ายที่สุดก็เลยทำให้เธอเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวไปดูวินาทีจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือ

ก็ช่วยกันนำร่างของนางสาวจุธามาศ

ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลควนโดน

ขึ้นมาจากแม่น้ำเพชรชบุรี

เพราะว่านางสาวจุธามาศแล้วก็ครอบครัว
เนี่ยนะคะก็ได้นั่งเรือล่องแก่ง
แต่เกิดประสบอุบัติเหตุเป็นประสบเหตุ

แล้วก็เรือยางพลิกคว่ำมาค่ะ ครับ
เสื้อชูชีพของเธอไปติดอยู่ที่กิ่งไม้ตรงนี้

ใช่แล้วก็ทำให้เธอเสียชีวิตนะคะ

ก็ญาติได้นำร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม

ก็ทราบว่าผู้ตายพร้อมกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนประมาณ สามสิบ คน
เหมารถทัวร์จากสตูนมาเที่ยวที่เพชรชบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟัง

ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพตอนที่เกิดเหตุ

เช้าวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเนี่ย
ทั้งคณะรวมถึงผู้เสียชีวิตก็เช่าเหมาเรือยาง

ล่องในแม่น้ำเพชรชบุรี
แล้วผู้ตายก็นั่งเรือมาพร้อมกับลูกอีกสองคน
มีเจ้าหน้าที่คุมท้ายเรือนั่งมาด้วย
รวมทั้งหมดเป็นแปดคน
แล้วทั้งแปดคนสวมเสื้อชูชีพกันทุกคนเลย
เสื้อสีส้มนี่คือผู้เสียชีวิตนั่นนะคะ

ก่อนจะถึงสะพานข้ามแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยค่ะ
กระแสน้ำมันพัดเรือของผู้เสียชีวิตออกนอกเส้นทาง

ก็เลยทำให้หัวเรือไปเฉียวกับต่อหม้อจนเรือพลิกคว่ำแบบนี้
แล้วทุกคนนะคะตกน้ำหมดเลยตะเกียกตะกายเข้าฝั่ง
แต่ผู้ตายเนี่ยเสื้อชูชีพมันเกี่ยวกับกิ่งไม้
กิ่งไม้ที่มันไปติดอยู่ที่ต่อหม้อ
แล้วนี่แหละเป็นเหตุให้จมน้ำเสียชีวิต
คือตอนนั้นคนก็พยายามจะเข้าไปช่วยเธอนะ

แล้วก็ไอ้กิ่งไม้มันยิ่งพันยิ่งเกี่ยวเสื้อชูชีพ
ใช่ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนางเพ็ญศรีจันแก้วอายุ ห้าสิบสาม ปี
ซึ่งก็เป็นเจ้าของเรือก็เล่าให้ฟังนะคะ
ตอนที่รู้ข่าวว่าเรือนักท่องเที่ยวล่มแล้วก็มีผู้สูญหายเนี่ย
นาทีนั้นเจ้าของเรือเองก็ตกใจมากช็อกเป็นลมเลยนะคะ
พอได้สติก็รีบมาดูจุดที่เกิดเหตุ
จะให้ความช่วยเหลือแล้วบอกด้วยว่ายินดีที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เจ้าของเรือบอกว่าจะกำชับเรื่องของความปลอดภัยทุกครั้ง
ก่อนที่จะให้นักท่องเที่ยวลงเรือจะต้องให้ใส่เสื้อชูชีพ
แล้วก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่พายเรือไปด้วย
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่อยากให้มีใครไม่อยากที่จะมีใครให้เกิดขึ้นหรอกค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของเรือหน่อยนะคะ คือเขาก็ว่ามันพาดไปโดนเสาแล้วเรือมันพลิกคือพลิกกันบ่อยนะคะแต่ว่าไม่มีใครพาดดิ่งลงไปข้างล่าง คือดิ่งไปโดนไม้เข้าไม้มันเสียบด้านหลังเสื้อชูชีพนะคะ มันเสียบไม้ แล้วก็บังเอิญไม่ไม่แกไม่ได้โผล่ขึ้นมาเลยไม่มีใครเห็นนะคะ เรือล้มเรือคว่ำอะไรนะคือมัน
ปกตินะคะที่ว่าคือพอล้มไปมันก็ลอยน้ำนะคะ
มันมีชูชีพเซฟอยู่แล้วพอตกน้ำป้อมไปมันก็ลอยน้ำขึ้นมานะคะ
คือเขาเซฟเอาไว้แล้วนะคะป้องกันไว้อย่างดี
คือมันมีกิ่งไม้ตอนช่วงน้ำท่วมมันพัดมาติดอยู่ที่เสาตะหม้อข้างใต้
ไม่เห็นนะคะไม่มีใครเห็น
คือไม่เห็นจริงว่ามันมีไม้อยู่ข้างใต้นะคะ
เรื่องของเรือพลิกคว่ำคือมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วร่องแก่ง
แต่ว่าในกรณีนี้คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเสื้อชูชีพก็ใส่ป้องกันแล้ว
แต่กรณีที่มีการสูญเสียเนี่ยเพราะว่าเสื้อชูชีพมันไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ที่ต่อหม้ออีกทีหนึ่ง

เรื่องนี้เนี่ยนะคะความคืบหน้าทางคดีเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุ
พนักงานสอบสวนสพแก่งกระจานก็เรียกเจ้าของรีสอร์ทเรียกเจ้าของเรือ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำ
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับใครนะคะ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
แต่ถ้าพบว่าการเสียชีวิตนี้เกิดจากความประมาท
ก็จะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทันทีนะคะ